ขณะที่ข้าราชการและก็ประชาชนที่จังหวัดชุมพรกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ
ก็พร้อมใจกันไปร่วมจัดแถวแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้า
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดพิศนุโลกก็มีคุณยายอายุ หกสิบสาม ปีครับ
เข้าไปดูแลพระพลาที่พระองค์เคยเสด็จเมื่อปี สองพัน
คุณยายล่อนมีเมตตาอายุ หกสิบสาม ปีนะครับ
ชาวบ้านหมู่เจ็ดบ้านรักไทยตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ผู้ใส่ใจดูแลเช็ดถูทำความสะอาดพระพลาที่ประทับ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านรักไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พร้อมกับนำพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประดับไว้ในพระพลาเพื่อให้ชาวบ้านร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
คุณยายล่อนเล่าให้ฟังนะครับว่าได้ทำความสะอาดรอบพระพลาอยู่เป็นประจำ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยไม่หวังผลตอบแทน
แล้วก็จะตั้งใจทำต่อไปตลอดชีวิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่นางทัศวงบุญธรรมประชาสัมพันธ์ชำนาญการสำนักงาน
ประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีก็ถึงกับร่ำไห้ด้วยความเสียใจนะครับ
ขณะที่กล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อปวงชนชาวไทย
และทรงมีพระเมตตาเอาพระทัยใส่ทุกสุขของประสบกนิกรชาวไทยทั่วประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วม พระองค์ท่านก็ยังมีโครงการพระราชดำริแก้ไขปัญหาได้ ปัญหาการจราจร พระองค์ท่านก็ยังแก้ได้ ปัญหาเศรษฐกิจ พระองค์ท่านก็ยังมีพระราชทานพระราชดำรัสให้ทุกคนอยู่อย่างพอเพียง
หรือแม้แต่ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
พระองค์ท่านก็ยังมีพระราชดำรัส
แนวทางในการแก้ไขปัญหาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ด้วย
ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนประสบนิกรคนไทย
โดยที่ไม่ได้แบ่งพื้นที่
ไม่ได้แบ่งเชื้อชาติศาสนา
พระองค์ท่านให้ความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน

หลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระปรีชาสามารถในทุกๆด้าน
กลายเป็นพระในดวงใจและก็จะยึดมั่นปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน
นำไปสั่งสอนลูกหลานต่อไป
ส่วนที่จังหวัดชุมพรนะครับนายณรงค์พลละเอียดผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมกับนางสิริลักษณ์พลละเอียดนายกเหล่ากาชาดจังหวัด
หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประสบกรณิกรกว่า หมื่น คน
ร่วมกันจัดแถวแปลตัวอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทย
ล้อมรอบด้วยสัญลักษณ์พัดแปดแฉก
หมายถึงพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดชุมพร
และสัญลักษณ์ครึ่งวงกลมสีขาวด้านล่าง
หมายถึงพลังของประสบกรณิกรชาวชุมพร
เปรียบดั่งสายน้ำกระเพื่อมที่ร่วมกันแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรชาวชุมพรถึงสองครั้ง
ตลอดจนส่งแก้ไขปัญหาพื้นที่เมืองชุมพร
ให้รอดพ้นจากอุทกภัยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างความปลาบปลื้มใจแก่ราษฎรเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกันยืนสงบนิ่ง แสดงความอาลัย
พระบารมีโดยพร้อมเพรียงกัน